ทีนี้อย่างที่หลายคนทราบกันวันนี้มีงานใหญ่ของช่องสามค่ะพี่อุ๋ย
จัดที่สยามภารกรด้วย โอ้โห
แล้วมาเกิดเหตุการณ์ก่อนงานอุ้ยแล้วดาราอยู่ที่นั่นกันหลายคนมากนะคะ
พอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะสุดท้ายแล้ว
วันนี้งานเปิดวิกบิ๊กสามคณะผู้จัดงานบอกยกเลิก
ยังไงก็ต้องยกเลิก เปิดวิกบิ๊กสามเลย
เปิดวิกบิ๊กสามคือช่องสามเขาก็จะมีการแถลงใช่ไหมคะว่าเอ้ย
เขาจะมีผลงานละครเรื่องไหนอะไรยังไงมากคืองานใหญ่เลยอะ
เป็นแถลงข่าวใหญ่เขาเลยล่ะ ดาราก็ต้องมากันเยอะ ถูกต้อง
มากันเยอะมากค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยช่องสามก็เลยต้องขอยกเลิกงานนะคะบอก
จากสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าพารากร
อ่าซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเปิดวิกบิ๊กสาม
ก็เลยเห็นควรที่จะให้งดการจัดงานไปก่อนแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกเพื่อความปลอดภัย
ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ตอนแรกเนี่ยนั่นคือแม้ว่าเขาจะต้องยกเลิกการการจัดงานเนี่ยแต่เขามากันแล้วนะ
นี่ห้องแต่งตัวนักแสดงทั้งหมดเลยค่ะ หลายคนมากๆเลยค่ะ มากันแล้วนะครับ
นี่แล้วหลายคนตอนนั้นก็ต้องโอ้โห อพยพกันชุลมุนวุ่นวายอะ
หนึ่งในนั้นคือคุณจิ๊บปกฉัดครับหลายคนเห็นคลิปเธอแล้วหรือยัง
ได้ยินเสียงอยู่เลยนะ เ ได้ยินเสียงปืนเลย ออ นี่ค่ะคืออันนี้วิ่งหนีตายของ
คือพอเข้าไปปุ๊บคนวิ่งออกปั๊บตอนแรกก็นึกว่าคนวิ่งไปรับนักแสดง
เพราะอย่างที่บอกนักแสดงช่องสามมากันเยอะไงคะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เดินเดินอยู่เอ๊ะมันแปลก
มันจะรับทุกชั้นเลยเหรอเพราะเห็นวิ่งกันทุกชั้นเลย
แล้วก็เห็นเขาวิ่งกรูกันแล้วก็เลยถามบอกว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
มีอะไรกันเหรอทุกคนน่ารักมากไม่กักอะไรเลย
บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังค่ะก็เลยวิ่งเท่านั้นแหละ
คุณจิ๊บวิ่งเลยเหมือนกันนะคะเพราะบอกว่าระหว่างคนคนร้ายเนี่ย
พอเจอใครก็ยิงเลยคุณจิ๊บนี่ถึงกับเครียดแล้วก็ร้องไห้เลยค่ะ
เพราะว่าคุณจิ๊บได้ยินเสียงปืนด้วยไงแล้วมันมันโอ้โห ไม่รู้ว่าจะมีใครโดนอะไรยังไงบ้าง
เป็นห่วงทุกคนมากเนี่ยค่ะอันนี้ตอนไลฟ์เดี๋ยวลองดูนะคะ
คนปลอดภัยไหมอยู่นี่แล้วนะไม่ต้องห่วงแต่เมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้วอะคือเราได้ยินเสียงปืนจากฝั่งนอตแต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
เอาเป็นว่าถ้าเกิดตอนนี้ใครที่อยู่ในห้างแล้วก็
ขอให้ทุกคนปลอดภัยหาที่หลบหาที่อะไรไว้แล้วก็ลองดูทิศทางดีดีอย่าอย่าผี
ผามไปทำอะไรเลยนะ เขายิงเราได้ยินเสียงปืนส่งท้ายมันไม่ตลกเลย มันไม่สนุกมันไม่ได้แบบมันไม่สนุก ไม่ตลกค่ะ ก็เปิดลิฟต์ขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกเขาบอกอยู่กับชั้นสี่แล้วเราจะ นี่คือตอนที่อยู่ในรถแล้วนะ
ใช่ค่ะคือมัน ลงบันไดหนีไฟแล้วออกไปที่ประตูลานจอดรถกันอะ
วิ่งกันแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ นี่นี่ อันนี้ตอนลงบันไดนี่ออกมาที่ลานจอดรถแล้ว

ได้ยินป่ะ ก่อนอะ ค่ะ

เกิดอะไรขึ้นอะเฮ้ยทำไมประเทศไทยเป็นแบบนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะ เสียงเหรอ ได้ยินเสียงปืนเลย ได้ยินเสียง

ยิงวิ่งตอนที่เธอยิงอะ ยังยิงอยู่เลย ก็ออกเอ็ม ออกไม่ได้เพราะมัน ก็เหมือนกับ

อย่าว่าแต่วันนี้เลยเห็นบอกพรุ่งนี้ก็ต้องเลื่อนกันก่อนใช่ไหม

มีงานที่ภารกรพรุ่งนี้เหมือนกันก็เลยแถลงเลย
ขอแจ้งยกเลิกการจัดงาน Dean's Dynasty รายการ Reality
ของครอบครัวดีนแฟมิลี่นะคะในวันพุธที่ สี่ ตุลาคม หกโมงเย็น ชั้น หนึ่ง แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ขอเลื่อนด้วยคนค่ะเพื่อความปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวค่ะพี่อุ๋ย
ใครจะไปคิดว่า แม่เรา เราอยู่ดีเราจะเจอคนที่ พกปืนเข้า ในพื้นที่สาธารณะใช่ไหม ห้าง
แล้วก็ไปเดินแบบไม่ได้มีคู่กรณีกับใครด้วยเดินเจอยิงเดินเจอยิงอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งปืนจริงกระสุนจริงนะปืนจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่กระสุนจริงแน่ กระสุนจริงแน่นอนค่ะ
นี่เห็นไหมอย่าว่าแต่ห้างเลยคุณรัชพรเราจะมั่นใจได้อย่างไร
เราไปตามที่สาธารณะต่างอะ ใช่ ค่ะ

ในสองศพเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะใช่ค่ะ
ที่เหลือเดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ แน่นอนว่างานใหญ่ของช่องสามวันนี้
ที่มีงานที่สยามพารากรเนี่ย ค่ะ
นางเอกสาวชื่อดังของช่องสาม คุณเบลล่ารานี ค่ะ
นี่ฮะก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ไปร่วมงานเปิดวิกบิ๊กสามนะครับ
ได้โพสต์แจ้งข่าวในอินสตราแกรมส่วนตัว
บอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสีย
และร่วมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทุกท่าน
รวมถึงส่งกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บและทุกคน

พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นบอกตอนนี้เบลแล้วก็ทุกคนในพารากอนฮอลล์ปลอดภัยดีนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเบลขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสีย
และร่วมไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตทุกท่านค่ะ
รวมถึงส่งกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บและทุกคน
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
นอกจากคุณเบลล่ารานีนะคะคุณพีชทองเจือก็เหมือนกันค่ะ

อยู่ค่ะก็พูดคุยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะนี่คลิปของพี่พีชเองเลย
คือพี่พีชกับครอบครัวเนี่ยไปที่สยามภารกรไปคุยงานที่ชั้นโรงหนัง
น้องเซย่าลูกสาวนั่งรออยู่อีกชั้นหนึ่งส่วนน้องโรเตอร์ลูกชายก็แยกตัวไปทำธุระ
คือแยกกันไปหมดเลยสามคนมาด้วยกันแต่อยู่กันคนละที่หมดเลยอะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคนวิ่งกรูเต็มไปหมด
ตอนแรกพี่พีชกับภรรยาก็นึกว่าเออสงสัยวิ่งไปกรี๊ดศิลปินดารา
เพราะรู้ว่ามีงานใหญ่แต่พอรู้ว่าเหตุการณ์เริ่มผิดปกติ
มีเจ้าหน้าที่แจ้งให้ไปหลบในโรงภาพยนตร์พี่พีชบอกโอ๊ยลูกอะ
ลูกอยู่คนละที่หมดเลยห่วงลูกชายเลยออกมาวิ่งตามหาลูกอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ให้ภรรยากับน้องเซย่าหลบอยู่
ไปเจอลูกชายก็เลยรีบพามารวมตัวกันแล้วก็ไปที่บันไดหนีไฟ
เห็นว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าถึงจะขึ้นรถหลบออกมาได้ค่ะ
ซึ่งรถพี่พีชเนี่ยเป็นรถคันแรกที่ออกมาจากห้างในสภาพฝนตกหนักเลยนะคะ
แล้วภาพที่เห็นคือเขาบอกว่าคนเนี่ยกลัววิ่งกรูตามรถคุณพีชออกมาเยอะมาก
คุณพีชบอกว่าตอนนั้นขวัญภาวะมากแล้วก็ไม่คิดเลยว่า
ห้างใหญ่ใจกลางเมืองที่ใช้ชีวิตอยู่แทบทุกวันเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ทีนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

กับทีมข่าวนะคะนี่คือให้สัมภาษณ์ในรถเลยเพราะรถยังติดอยู่ตรงแยกปทุมวันนะคะน้องเซย่าเองก็ยังกลัวอยู่เลยค่ะ ใช่ค่ะ นี่นั่งอยู่ข้างหลังนี่นะ เด็กๆไปดูหนังการทานข้าวต้องพา ต้องพาลูกเนี่ยต้องพาน้องโรเตอร์เนี่ยลงมาหาพี่เจงก่อนคือยังไงก็ต้องรวมตัวเราจะไม่แยกกันหนีอยู่แล้ว ก็เลยเขา
เขาก็บอกโอเคท่านก็แล้วแต่เลยก็เลยพาโรเตอร์
ลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งซึ่งไอ้ตอนที่ลงมากับตอนที่ขึ้นไปครับ ตรงนั้นอะมันเป็น มันเป็น มิติที่มันเวิ้งว้างมาก เพราะมันไม่มีคนเหลือแล้วครับ แล้วก็ไม่มีการรักษาความปลอดภัย ไม่มีอาวุธอะไรที่เราสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เลย ถ้าเกิดมีใครโผล่มากับวัตกับอาวุธอะไรบางอย่างแล้วพยายามที่จะทำร้ายเรา แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็น moment ที่เราต้องทำ อะเดี๋ยวดูคลิปของพี่
ช่วงเกิดเหตุนะ ไหน นี่จังหวะ

ที่พี่พีชถ่ายไว้นะฮะอันนี้คือลูกสาวนะ
ทุกคนเริ่มหายไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนเขาปิดปิดห้างเลยค่ะ
เพราะตอนแรกเนี่ยอยู่แถวโรงหนังใช่ไหม ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นเมื่อกี้คือแบบตอนนี้ทุกคนเขาแบบเดินที่เขาวิ่งเลยทุกคนเขาวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมคะ
วิ่งมาแบบเป็นกลุ่มเลยค่ะเหมือนวิ่งหนีใช่ไหมคะเราก็เลยแบบหนูหัวใจเต้นแรงมากแล้วก็เลยรีบวิ่งวิ่งตามเขาไปค่ะ
สุดท้ายก็ออกกันมาได้อย่างปลอดภัย ค่ะ เนี่ยไปทำอะไร หมดเลยนะคะ โอ้โห น่ากลัวจริงๆนะเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
แต่เราก็ต้องเรียนรู้ไว้นะ เราก็ไม่รู้จะเจอวันไหนใช่ไหมน้องมิ้น ค่ะ
ใช่ค่ะคือเราต้องต้องรู้วิธีการเอาตัวรอดอะว่ามันจะต้องทำยังไง ใช่ค่ะ ใช่ไหม ใครจะไปคิดอะ
ก็จริงเคยมีคนออกมาบอกหลายหลายครั้งเหมือนกันตั้งแต่เหตุกราดยิงเขาก่อนแล้วใช่ไหมคะว่า วิธีการคือวิ่งซ่อนสู้ โคราชนะ
อย่างนี้ทำตามสเต็ปส่วนใหญ่มักจะรอดอันนี้เป็นทิปที่ของพวกแบบซีลของสหรัฐหรือว่าพวกทหาร อดีตทหารที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะทำกัน อืม ครับ
แน่นอนแล้วว่าครั้งนี้มันมีความสูญเสียนั่นแหละ ทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต แต่อย่างน้อยเราก็ เราก็สามารถ แก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้ากันได้ในหลายๆคนที่ที่ต้องออกมากันนะนะหรือว่าช่วยเหลือกันใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ช่วงที่รถกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะ ค่ะ ท่านผู้ชมครับยอดของผู้บาดเจ็บณขณะนี้นะฮะ